คุณผู้ชมครับมาดูเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะฮะ
โทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้ช่วยมาจับอีกวาน่า
ซึ่งมีความยาวกว่า๑เมตรห้าสิบเซนติเมตรเลยนะฮะ
ที่หลุดเข้ามาวิ่งไปทั่วบริเวณโรงงานนะครับ
นี่แหละฮะเจ้าอีกวาน่าตัวนี้นะฮะ

แต่บางคนชอบก็คือชอบ

บางคนกลัวสัตว์เลื้อยคลานนี่จะกลัวมาก

ใช่ครับหน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกง

พร้อมด้วยอุปกรณ์เข้าตรวจสอบโรงงานแห่งหนึ่ง
หลังจากนายนิพนธ์ธาตุพิกุณฑอง
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรอปภของโรงงาน
แจ้งบอกว่าพี่ผมพบกิ้งก่ายักษ์
วิ่งเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ในโรงงานนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ระดมกำลังในการตามจับตัวเลยนะฮะ
ก็มีความยาวแหละนะฮะ
ซึ่งระหว่างที่รอประสานกรงมาใส่อีกวาน่า
ตัวนี้ก็ได้วิ่งหลบหนีไปอีก
หนีไปซุกตัวใต้ห้องไม้ที่อยู่ข้างป้อมยาม
เขาหนีอย่างรวดเร็วนะอีกวาน่าเวลาเขาวิ่งเขาเร็วไหม?
เขายกตัวนิดนึงแล้วเขาก็วิ่งเลย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องล้อมจับกันอยู่นานเกือบ๑๐นาที
ก่อนจะใช้บ่วงเชือกจับตัวเอาไว้ได้สำเร็จนะครับ
โดยรอปภของโรงงานบอกว่า

ว่ายน้ำไปมาอยู่ในคูน้ำหน้าโรงงาน

แต่จู่เห็นโผล่ขึ้นมาจากน้ำ

และประหลาดด้วยไม่เคยเห็นแบบนี้ไม่เหมือนตัวเงินตัวทองแน่นอน

เพราะว่าเชื่อว่าตัวนี้เขาคงมีเจ้าของ
และอาจจะหลุดออกมาจากกรงเลี้ยงนะครับ
อีโกน่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่านะครับ
กระจายพันธุ์ในเม็กซิโกอเมริกากลาง

เรื่องของตัวเขามีความแปลก

ตัวนี้เป็นของใครเจ้าของโปรดมารับด่วนนะครับ
แต่ทีนี้สัตว์ที่นำมาจากต่างประเทศ
ถ้าหลุดออกมาหรือว่าตั้งใจปล่อยนะคะ
จะทำลายระบบนิเวศบริเวณนั้น
เพราะว่าเขาไม่เคยชินกับสิ่งแวดล้อม
และสัตว์อื่นที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน
แต่ตัวนี้น่าจะมีคนเลี้ยงเขาสวยดีสวยดี
ในพื้นที่ฉะเชิงเศร้าที่อำเภอบางปะกงนะครับ